ถ้าคุณดูตั้งแต่ต้นจนจบคุณจะตอบถูกค่ะ
งั้นติดตามเราแบบยาวนะ
ส่งคำตอบมาพร้อมกับแฮชแท็กก็คือไอ้เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แล้วตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมนะครับ
เพื่อยืนยันว่าคุณเป็นผู้โชคดี
ถ้าหากว่าเราได้ทำการเลือกคุณผู้ชมมา
คำตอบที่ถูกและไวที่สุดต่อ

จะได้รับไปเลยกับกิฟต์วอเชอร์มูลค่า ห้าร้อย บาทจากบิ๊กซีครับ
เพราะฉะนั้นอย่าละสายตานะคะ แล้วก็เร็วๆเลยค่ะครับ
แน่นอนครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลาย
มีอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

กับการที่เจอกับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
งานนี้ท่วมนานกว่าสองเดือนแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วก็ไปดูนะคะ เจ้าของปั๊มใจเด็ด สู้ยิบตาค่ะ
กับโจรขโมยของนะคะแต่ว่าจะได้คืนไหมเนี่ยต้องติดตามค่ะ
ถ้าอยากจวดแต่ไม่มีตังค์ทำไงก็ไปทำสลิปปลอมมาซื้อของแบบนี้
ไม่ได้นะครับแล้วเหตุการณ์จะจบลงแบบไหนเดี๋ยวมาตามกันแบบชัดได้
คู่กัดสมัสข่าว
ส่วนนี้นะคะมีข่าวรือกันว่นโลกอินเตอร์เน็ตเลยนะ
เขาบอกว่าการดื่มน้ำเนี่ย หนึ่งถึงสอง แก้วเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้เกิดอาการ ลดหัวใจล้มเหลวลดการเกิดอาการหัวใจ
ล้มเหลว มันจริงหรือเปล่า มันจริงหรือเปล่า
ชัวร์หรือมั่วนิ่มวันนี้เราได้คำตอบค่ะ

ล่าสุดนะคะ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าดื่มน้ำวันละ
ดื่มน้ำหนึ่งถึงสองแก้ว จะเป็นตัวช่วยลดการเกิดหัวใจล้มเหลว ครับ
คือการดื่มน้ำวันหนึ่งแก้วหรือสองแก้วหรือดื่มมากกว่านี้ถามว่ามันดีไหม
มันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าดื่มแค่น้ำแล้วไม่รับประทานยา
หมายถึงอย่างนั้นไม่ได้นะคะซึ่งพบว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอม
ไม่ควรเล่าต่อหรือว่าไม่ควรแชร์ต่อในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะว่าการดื่มน้ำอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถลดการเกิดหัวใจล้มเหลวได้นะคะ
และทั้งนี้บางบุคคลนะอาจต้องจำกัดปริมาณน้ำที่ดื่มต่อวัน
ในช่วงที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันอีกด้วย
เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะคะควรไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาหรือว่าเข้าตรวจสุขภาพ
เพื่อหาโรคต่างๆเนี่ยจะเป็นการดีที่สุดนะคะ หากมีข้อสงสัยก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ถูกต้องครับ
หรือว่าโทรไปที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า เก้า ได้นะคะ

ไปดูคุณโตโน่กันหน่อย

ช่วงบ่ายวันนี้เดี๋ยวจะว่ายน้ำกลับมา
ไปดูเหตุการณ์ล่าสุดกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ฮะเนี่ยฮะ
กำลังจะเริ่มว่ายน้ำกลับมายังฝั่งไทยแล้วนะครับ
ช่วงนี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วฮะแล้วคุณผู้ชมเห็นยอดบริจาคไหม
ตอนนี้เนี่ยห้าสิบเอ็ดล้านเข้าไปแล้วนะ โอ้ยดี
ช่วงเช้าเราเช็คกันครับพี่ฝนครับว่ายอดบริจาคนั้นเท่าไหร่
จะอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบกว่าล้านได้ตอนนั้น เร็วมาก
แล้วค่อยไหลขึ้นไหลขึ้นไปเรื่อย
แล้วล่าสุดตอนนี้ประมาณสักห้าสิบเอ็ดล้านได้ครับ
เราไปประมวลภาพกันหน่อยนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับพี่ฝนครับ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงเช้านะฮะเขาเริ่มมีกิจกรรมก็คือเนี่ยฮะ
มีการรำบวงสวงแล้วนี่ช่วงนับหนึ่ง สอง สามคุณโตโน่กระโดดลงไปแล้ว
ซึ่งก็มีแฟนสาวน้องนิชานะคะไปให้กำลังใจแล้วก็รำบวงสวง
ก่อนที่คุณโตโน่จะว่ายน้ำนะคะแล้วหลังจากที่โตโน่พาคินเนี่ย
ได้เริ่มต้นว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที ค่ะ อืม
โดยลงที่ริมตลิ่งฝั่งไทยนะคะ บริเวณลานพญานาคพญาศรีสัตนคราชนะคะครับ
ว่ายไปยังวัดกลางเป็นจุดแรกค่ะระยะทางประมาณแปดร้อยเมตรแล้วก็ขึ้นฝั่ง
ทำกิจกรรมรับบริจาคนะ ตลอดการว่ายน้ำของโตโน่นะครับ
จะมีทุ่นชูชีพนะคาดติดเอวไปด้วย แล้วก็มีทีม support ประกอบไปด้วยนะคะ
อยากจะให้ดูบรรยากาศกันหน่อยสองฝั่งเอาเป็นว่าฝั่งไทยกันก่อนแล้วกัน
ฝั่งที่อยู่บนบกนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
ไปไหว้ไปก็ยังอยู่ทางฝั่งไทยอยู่เนาะแล้วไหว้ไปสักพัก
พอข้ามไปที่ทางฝั่งสปลาว

โหเสียงกรี๊ด

สบายดีสบายดี นั่นแหละครับโอ้ยเนี่ยเป็นแปลว่าสวัสดีค่ะ
คำที่แบบว่าเป็นประโยคที่พูดเพื่อต้อนรับคุณโตโน่
ขึ้นทางฝั่งที่สปลาวแล้วนะครับที่วัด
พระธาตุศรีโคตะบองแล้วก็ไปเจอกับ
พอไปทำกิจกรรมที่ฝั่งนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
การกลับมาก็สักประมาณบ่ายสามครึ่งได้นะฮะ

เรามีสัญญาณภาพสดที่คุณโตโน่เนี่ย
เริ่มจะว่ายน้ำกลับมาอันนี้ ตอนนี้นี่คือสัญญาณสดเลยนะครับนี่คือภาพสดที่คุณโตโน่เตรียมที่จะว่ายน้ำกลับมาที่ฝั่งไทยโบกมือ bye bye พี่น้อง นี่คือสดใช่ไหมคะ
ลาวแล้วก็ว่ายกลับมาที่ฝั่งไทยแล้วครับ โอ้ยรักเลยอะ อย่างเงี้ยสบายดี

อย่างที่ทางฝั่งลาวถ้าเขาจะบอกว่าขอบคุณ

ขอบใจขอบใจ โบกมือ bye bye ขอบใจโตโน่ ขอบใจ
แล้วก็ไหว้กลับมาที่ฝั่งไทยนี่ดูดูดูหันกลับไปทักทายแฟน
แล้วก็ไหว้กลับไทยแบบนี้
แน่นอนครับคุณผู้ชมฮะยังไงเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตภาพของคุณโตโน่
ตลอดทั้งวันนะครับสำหรับในวันนี้ด้วยนะครับ
ผมมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันจะได้แบบสัมพันธ์
สัมพันธ์แบบว่าไทยลาวเนี่ยกระชับแนบแน่นมากขึ้นด้วย
ต้องครับถามรับสถานที่ที่คุณโตโน่จะไหว้กลับมา

ที่นครพนมนั่นเองนะครับ
ไปชื่นใจนะคะเห็นแล้วก็ชื่นใจ ครับผม
มาที่เรื่องของน้ำท่วมกันบ้างหลายพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่
จุดที่เราจะไปดูเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเป็นภาคกลางแหละ
เขาบอกว่าท่วมเนี่ยนะท่วมขังเนี่ยนะ
เป็นเดือนแล้วนะครับไปดูสถานการณ์กันหน่อยครับ

ดูที่บริเวณเขื่อนเจ้าพญากันก่อนนะครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องไล่ดูสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ก็คือระดับน้ำครับว่าจะต้องปล่อยน้ำเพิ่มอีกกว่านี้หรือไม่

มีรายงานข่าวมาว่าเขาได้ลดอัตราการระบายน้ำลงนะฮะ
คือเรียกได้ว่าในรอบสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยให้ระบายน้ำเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมอีก
แต่ถึงแม้ว่าจะดูเป็นสัญญาณที่ดีแต่ยังมีทงแดง

ปักเอาไว้แสดงว่ายังอยู่ในขั้นของวิกฤต
ส่วนหลายพื้นที่ฮะน้ำท่วมขังอยู่แบบนี้
ไอ้น้ำท่วมขังนี่แหละครับมันอันตรายเพราะมันทั้งเหม็นเน่าแล้ว
มันก็ต้องมีเชื้อโรคใช่ไหมคะแล้วคนต้องเดินลุย
มันจะนำมาซึ่งทำให้ประชาชนแถวนั้นเสียเรื่องของสุขภาพ

อย่างพื้นที่ตรงนี้นะฮะบริเวณท้ายเขื่อนที่มีพื้นที่ถูกน้ำท่วมประมาณสักหกตำบลจากทั้งหมดเจ็ดตำบล
เรียกได้ว่าเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ตรงนี้โดนท่วมหมดนะฮะ
และชาวบ้านยังคงต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พักชั่วคราว
กว่า สองพันห้าร้อย ครัวเรือนนะครับที่ไม่สามารถกลับเข้าไปที่บ้านของตัวเองได้

แล้วก็ไปขอร้องกับทางหน่วยงานภาครัฐ
ให้มาช่วยนำเครื่องสูบน้ำ

ทำแบบนี้ทุกวันแต่น้ำมันก็มาใหม่เรื่อย

ถูกต้องฮะโอ้โหเห็นแล้วน่าเห็นใจจริง

พื้นที่ท้ายที่รับน้ำนะฮะ
จากทั้งทางฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาและแม่น้ำป่าศักดิ์
คือมันมาจบกันอยู่ตรงนี้ไง
มันเหมือนเป็นจุดที่แบบว่ามันตัดเจอกันพอดีใช่ไหมคะ?

มีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมสูงประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เมตร
ค่ะ ตรงนี้โดนอีกสักประมาณร้อยหกสิบหลังคาเรือน
แล้วเขาต้องทำสะพานไม้เพื่อจะเดินผ่านไปผ่านมาแบบชั่วคราวไว้ก่อน
ไม่งั้นสัญจรไปมาไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าไม่มีเรือทุกบ้านอะเนาะ
ถูกต้องฮะแล้วท่านเดินลุยน้ำทุกวันน้ำกัดเท้าอีก
อะเขาบอกว่าตรงนี้น้ำท่วมสูงประมาณสักหกสิบเซนติเมตรได้
และก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน
แล้วคุณจะได้ดูนะบางจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เนี่ยตรงเนี้ยใครเคยไปบ้าง
ตอนที่ผมไปน้ำมันไม่สูงขนาดนี้

ศาลากระเช้าเขามีอยู่แล้วหรือเขาทำเพื่อการนี้คะ?
เช้านี้มีอยู่แล้วครับเอาไว้รับ นักท่องเที่ยวแล้วก็พระที่จะเดินทางสัญจร ข้ามแม่น้ำตรงนี้ไป อ๋ออ๋ อ
คือตรงนี้เขาให้ข้ามฟรีอยู่แล้วแล้วนักท่องเที่ยวเขาก็จะไปเที่ยวกันเป็นประจำ
แต่ตรงนี้น้ำมันท่วมขึ้นสูงมากครับพี่ฝน
ชาวพุทธแต่ที่เนี่ยโบสถ์เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบชาวคริสต์ เป็นคริสต์แต่ว่าเป็นวัดพุทธ
ถูกต้องครับ แต่สวยงามลองไปกันดู จะงงนิดนึง
แต่ที่นี่ก็ได้รับผลกระทบอยู่เหมือนกันน้ำมันท่วมสูงมากจริงเลยฮะ
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่ด้านล่างนี่คือภาพสดนะฮะของคุณโตโน่ที่กำลังทำภารกิจนะครับ
เพื่อที่จะว่ายน้ำจากฝั่งสปลาวเนี่ยข้ามมาที่ฝั่งไทยเดี๋ยว

เรื่องของเจ้าของปั๊มที่จังหวัดสระบุรีดูให้ดีข่าวนี้ ข่าวนี้แหละ

ใช่แล้วค่ะ เรื่องของเรื่องครับมีคนทำทีเหมือนประมาณว่าจะมาเติมน้ำมัน
แต่สุดท้ายอ้าวไม่ใช่ลูกค้านี่มันโจรจะมาขโมยของอะครับ
ขโมยอะไรอะ ติดตามไปนะว่าขโมยอะไรเพราะว่านั่นคือคำตอบที่จะใช้ตอบคำถามชิงรางวัลในวันนี้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันนวลจันทร์ซึ่งเป็นปั๊มเล็กขายของชำด้วยครับพี่ฝน
บ้านเลขที่สี่สิบเก้าทับหนึ่งหมู่สิบตำบลสองคอนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ไปถามเจ้าของปั๊มฮะชื่อนางรัชนีดาวเรืองอายุสี่สิบเก้าปีเนี่ยฮะ
กำลังชุนละมุนเลยนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะเธอเล่าให้ฟังว่าคนร้ายเนี่ย
มากระชากกระเป๋าของเธอ อ่าคนร้ายมากระชากกระเป๋านะ อ่า ใช่แล้วล่ะครับ
เท่าที่เห็นก็คือเรื่องของเรื่องทำทีว่าจะมาซื้อน้ำมัน
ตอนแรกน่ะหิ้วแกลลอนน้ำมันมาแล้วบอกว่าจะมาเติมน้ำมันเบนซินใส่แกลลอนเอาสักสามสิบบาทเธอ
ก็เติมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วคนร้ายยังบอกอีกว่างั้นช่วยเติมน้ำมันในรถอีกห้าร้อยบาท อ่า
จังหวะนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ เจ้าของปั๊มเขาเผลอ
คนร้ายได้ทีก็เลยกระชากระเป๋าที่เธอน่ะสะพายอยู่ค่ะ
กระเป๋าแบบไหนกระเป๋าที่เขาสะพายข้างอ่ะแบบพ่อค้าแม่ค้าเขาสะพายกันอ่ะค่ะ
ในนั้นมีเงินเป็นหมื่นในจังหวะที่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
คนร้ายน่ะ ขโมยมาแล้วนะดึงกระเป๋ากระชากหลุดออกมาแล้วแล้วก็ขึ้นไปบนรถ
แต่ว่าเจ้าของปั๊มเจ้าของกระเป๋าไม่ยอมครับ ไม่ยอม
ยังไงก็ต้องเอาคืนมาให้ได้
วิ่งกลับไปเหมือนกับว่าไปสู้กับคนร้ายในรถค่ะ
แล้วกระชากเอากระเป๋าคืน อ่า
ส่วนช่วงนี้เป็นช่วงที่คนร้ายกำลังจะหนีไป ใช่แล้วค่ะ
ไปดูแล้วไปฟังเจ้าของปั๊มเขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยครับ

เข้าไปมุดไปในรถเขานะคะ อืม
หนูเข้าไป ในรถเขาหนูก็คล่อมเขาไว้ค่ะหนูคล่อมเขาไว้เสร็จ
หนูก็เอาแขนข้างนึงอะดันไว้ไม่ให้เขาเข้าเกียร์ไม่ให้เขาอะไรนะอีกข้างนึงอะหนูก็
เอามือกระชากกระเป๋าแย่งกันกับเขาอะอยู่พักระยะหนึ่งนานจนกว่าหนูได้

หนูได้กระเป๋ามาหนูก็วิ่งออกมาเขาวิ่งตามหนูมาอีกจะ เอากระเป๋ากลับไปอีก อืม
อืม เออ เหรอ รถเขาไหล ลงไปข้างล่างอะค่ะเขาก็เลยไปแล้วเขาก็
แต่สุดท้ายเจ้าของปั๊มเขาได้กระเป๋าคืน
เงินในนั้นมีเป็นหมื่นก็ยังอยู่ครบนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่โอ้โหพอได้รู้แล้วก็แอบเสียใจนะ
ก็คือแม่แม่ของเจ้าของปั๊มครับนางสุนันจันทบูรณ์
คนนี้ครับพี่ฝน ได้แผลครับ ค่ะ
เพราะว่าคุณสุนันเห็นลูกโดนกระชากระเป๋า

แต่ด้วยความที่ว่าเธอเองก็ตกใจอายุก็เยอะเนอ

น่าเห็นใจแ ผล ยังไงล่ะหัวเข่าแตกทั้งสองข้างเลยนะพี่ ฝน น่า เห็นใจ แตกเลยเหรอคะ?

บางทีเขาตกใจเขาก็อยากจะไปช่วยแหละ

ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวผู้หญิงใจเด็ดจริงๆนะ
จริงแล้ว ทั้งหมดทั้ง มวลก็มีแต่ผู้หญิงอะ เนี่ยใจเด็ดทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลย
คุณนึกภาพดูแล้วโจรที่มาขโมยคุณละอายแก่ใจบ้างไหม
ใช่ คุณ เป็น ผู้ชายอะ เอา ละ เนาะอะหลังเกิดเหตุนะครับ
ทางเจ้าของปั๊มนะฮะนางรัชนีเนี่ยก็ไปแจ้งความกับคุณตำรวจไว้แล้ว
เพื่อให้ช่วยติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าอะไรถ้าเกิดยังจับไม่ได้เดี๋ยวมันย่ามใจพี่ฝน
ใช่เดี๋ยวก็ไปก่อเหตุที่อื่นอีก ไปก่อเหตุที่อื่นอีก
เพราะฉะนั้นก็ฝากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
แล้วก็พวกเราก็ช่วยกันดูเป็นหูเป็นตาให้ด้วยนะคะ
ย้ำอีกนิดได้ไหมคำถามคำถาม
โจรโจรที่ขโมยเนี่ยเขาขโมยอะไร

ไม่มีผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะตอบได้
ส่งมาทางไลน์นะอย่าลืมแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ตอบถูกตอบไว
ใช่แล้วค่ะ อะ ไปต่อกันนะคะ ไปดูพฤติกรรมของความไม่น่ารักเลย
ทำตัวแบบนี้อยากจะเมาอยากจะจวดแต่ไม่มีเงิน
แล้วทำไงอะปลอมสลิปเงินแบบโอนอะ
แล้วเจ้าของร้านนี่เป็นผู้สูงอายุไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ไง
แต่ญาติเขาไม่ยอมไงคะ เอาไปดูภาพกันค่ะ ทวงกันเสียงดังลั่นเลย
มึงก๊อปปี้ไว้ทำไมบานเลย มึงเห็นเขาเป็นคนแก่ใช่ไหม อันนี้มันอันเก่าครับ ไม่เกี่ยวครับ
สอง แม่มีหลาย part เหลือเกิน ใช่ค่ะนำมาโพสต์นะแล้วก็ระบุว่า โอ้โห พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ผู้ชายในคลิปเนี่ยทำสลิปปลอมค่ะซื้อเบียร์ซื้อบุหรี่
โกงคนแก่ที่ร้านขายของชำในจังหวัดชนบุรีนะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านนี่ก็เป็นผู้สูงอายุเขาไม่รู้เรื่องแบบนี้
ญาติเนี่ยเขารู้เขาทนไม่ไหวก็ต้องตามมาทวง
พร้อมกับขอดูสลิปเหมือนอย่างที่เสียงที่ได้ยินเนี่ยค่ะ
ในมือถือของชายคนดังกล่าวอีกครั้ง
พบว่ามีการทำสลิปปลอมนี้เพียบเลยค่ะคุณชนะ
จากนั้นนะญาติของเจ้าของร้านก็ลากตัวไปคุยที่โรงพักเลยนะ
คนถ่ายคลิปเนี่ยคือไม่รู้คือไปนั่งกินแถวนั้นแหละ

คนที่ถ่ายคลิปนี้เขาไม่ได้รู้เรื่องนะ

แบบว่าซีนอารมณ์เหมือนคนอกหักอยู่แถวริมหาด

จากเศร้าหายเศร้าเลยเขาบอกนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หาดบางแสนชลบุรี
จากการตรวจสอบนี่มีคดีพลิกนะ

จากการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุอายุ ยี่สิบสาม ปี

เจ้าตัวเขาสารภาพบอกว่านี่เพิ่งเรียนจบ
ตั้งใจจะมาหางานทำที่ชนบุรีนี่แหละ

ติดตัวเนี่ยมีเงินติดตัวมาสามสิบบาท
พร้อมกับยกไม้ยกมือกราบไหว้ขอโทษ
คุยกันไปคุยกันมา

ผู้เสียหายรู้สึกสงสารค่ะ

แถมให้เงินผู้หญิงห้าร้อยค่ะ

คือไม่เอาเรื่องผมเข้าใจได้นะโอ้โห สงสาร

เป็นเด็กแบบว่ากำลังแบบหางานทำเพิ่งเรียนจบ

ระหว่างรอเริ่มทำงานใหม่นะคะ
วันที่สี่พฤศจิกายนนี้น่าจะได้ทำงานใหม่
เพราะฉะนั้นก็เอาเงินนี้ไปแล้วก็ตักเตือนว่าอย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะ

ก็อย่าก่อเหตุซ้ำอีกก็แล้วกันนะคะ
ครับ โอ้เห็นไหมคดีพลิกไหม

ผมว่าทุกคนควรได้รับโอกาสแต่มันก็ขึ้นอยู่ว่า
คุณจะใช้โอกาสนั้นยังไง ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสแล้วก็ใช้โอกาสไปในทางที่ดีนะครับ
เรื่องนี้เรียกได้ว่าขโมยผิดบ้านแล้ว
เรื่องของเรื่องย่องเบาจะไปขโมยเงินของผู้สูงอายุในบ้านหลังหนึ่ง
คิดว่าเป็นผู้สูงอายุอยู่คนเดียว
พอเอาเงินมาแล้วลูกหลานเขาไม่ยอมตามไปเจอถึงหน้าปากซอย
โอ้โหทีนี้ได้กินเลยกินขนมตุบตับเลยครับ
เอส เอส อ่า
ดีนะบ้านกูมีกุญแจล็อก มาเพื่อนไว้ รู้จักกูน้อยไป อะ ไล่ข้อไล่ข้อ ไล่ข้อ ไล่ข้อรู้จักป่ะไล่ข้อรู้จักป่ะ เอาเลยเข้าบ้านกวางเข้าบ้านกวางเข้าบ้านกู ขโมยของ ใจเย็นๆนะ
โอ้โหเนี่ยลูกหลานเขาไม่ยอม

โอ้โหได้ยินไหมพี่ฝนไล่ข้อไล่ข้อ เออไล่ข้อ

ไล่ตีไงตีไล่ ข้อโอ้ โหเอาแต่อย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนนะจริงเห รอ
เอามาให้ดูกันเราก็ไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะ
แต่ก็เข้าใจทางญาติของฝั่งผู้เสียหาย
เขาก็โกรธแล้วก็โมโหกับการที่นายคนนี้ที่นอนอยู่เนี่ย
โดนนั่งทับอยู่เนี่ยเข้าไปลักษณะว่าไปขโมยเงินของผู้เฒ่าผู้แก่ภายในบ้าน
เรื่องของเรื่องนะฮะเหตุมันเกิดในพื้นที่ตำบลบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

ผู้ชายคนนี้เข้าไปขโมยเงินแล้วหลบหนีออกมา
แล้วทางญาติเนี่ยเขาก็มารู้ทีหลังเพราะว่า

เขาบอกว่าเงินเขาหายไป
โหทีนี้แหละครับต่างคนต่างก็พยายามหานะว่าใครเป็นคนขโมยไป

สุดท้ายไปดักรอแล้วเจออยู่ตรงหน้าปากซอยพอดี
ก็เลยจับได้แบบนี้ครับ
ค่ะ อะตำรวจก็มานะครับ
ทางตำรวจสภสำรงใต้นะฮะก็มาตรวจสอบแล้วก็ควบคุมตัว
นายสุประชัยเหขุนทศอายุประมาณสี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
ตรวจสอบ กระเป๋ามีอะไรบ้างในกระเป๋าสะพายของผู้ก่อเหตุค่ะ อา
พบกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลจำนวนหนึ่งใบ
โทรศัพท์มือถือสามเครื่องพระเครื่องจำนวนหนึ่งกล้องส่องพระหนึ่งตัว
มีดปลายแหลมหนึ่งเล่มมีดงอหนึ่งเล่มปืนอัดลมหนึ่งกระบอก

แล้วก็เงินสดในตัวอีกสัก๑๕๔๐บาท
ก็ควบคุมตัวไปที่โรงพักนะครับ
ไปถามทางฝั่งของผู้เสียหายก่อน
นายปริวัติพิริยมงคลสุขอายุยี่สิบเก้าปีคนนี้

คนที่ตะโกนในคลิปมาไล่ข้อไล่ข้อ

ช่วงเกิดเหตุย่าของเขาเนี่ย

แล้วก็รู้สึกตัวเหมือนมีคนเข้ามาใกล้

ขณะนั้นตื่นมาเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น
แล้วเห็นคนร้ายเนี่ยเดินออกจากบ้านพอดี
อารมณ์ประมาณว่าเห็นหลังไวนั่นใครนะ
ย่าเลยตะโกนเรียกพ่อบอกเฮ้ยไปตามจับหน่อยสิ
ใครก็ไม่รู้เข้ามาบ้านเราเงินย่าหายไป
ลูกหลานในบ้านก็รีบโทรบอกญาติญาติเลยช่วยกันดัก
คนหนึ่งไปด้านหลังอีกคนไปด้านหน้า
เพื่อจะไปบรรจบกันตรงที่หน้าปากซอยพอดี

กำลังจะขึ้นวินมอเตอร์ไซค์หนี
รีบล็อกตัวตามภาพที่เห็นเอาไว้
แล้วค้นตัวเนี่ยก็เจอมีดอันเล็กอย่างที่ผมเล่าไป
ปืนปลอมด้วยเงินสดอีกพันห้าแปดสิบ
แล้วถามคนร้ายว่าเข้าไปที่บ้านใช่ไหม
เนี่ยคนร้ายเองก็พูดแบบเถียงข้างคูนะ
บอกว่าเปล่าเขาบอกว่าตัวเขาจะไปหาคนชื่อดิวเพื่อนกัน

ไปหาดิวทำไมบอกว่าจะขอยืมเงินดิวพัน

แล้วดิวก็บอกว่าให้ไปหาแถวซอยในบางย่าแพรก

ก็เลยเดินไปหาย่าเหมือนประมาณว่าดิวคุยกับเพื่อนไว้ให้
ดิวคุยไว้ให้บอกว่าให้ไปเอาเงินที่ย่าย่าอ้วนย่าอ้วนอะไรแบบนี้

เขาก็เลยเดินไปหยิบเงินของย่าอ้วนก็คือย่าผู้เสียหายอายุเจ็ดสิบแปด

นั่นคือสิ่งที่เขาบอกกับญาติผู้เสียหายรวมไปถึง
เขาก็ให้การกับตำรวจในลักษณะแบบนี้ด้วยนะ

ทางตำรวจเองเขาก็ไม่ได้ปักใจเชื่อหรอกครับ
เขาก็ว่าน่าจะเป็นการกล่าวอ้างซะมากกว่า

เรื่องของการลักขโมย
อ่าก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่า
ทำไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันเกิดแบบนี้มันคุ้มไหม
คือลักษณะผมเข้าใจนะบางทีอาจจะเป็นเหมือน
บ้านที่แบบเป็นร้านขายของชำหรือเปล่า

เพราะว่าบ้านนั้นมีแต่หลานชาย

ถ้าสมมุติว่าเรานั่งอ่านข่าวกันอยู่ดีเนี่ย
แล้วมีตัวเงินตัวทองวิ่งมาเราจะเราจะทำยังไงคะ?

มีน้องตัวเงินตัวทองค่ะ วิ่งมากลางไลฟ์สดขายของเลยค่ะ
ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยห่อละสามสิบห้าจาก

พี่จักรินตับกันสนใจสินค้าตัวไหนบ้างเลยเลย

ช่วยที่ช่วยที่ โอ้ยแล่นแล่น

ตัวเงินตัวทองค่ะ วิ่งเข้ามาค่ะ กรี๊ด

เสียงกรี๊ดนี่เหมือนแบบหนังสยองขวัญเลยนะคะ
ทางใต้เขาเรียกว่าตัวแลนตัวแลน อ๋อแลน

มีแขกที่ไม่รับเชิญวิ่งเข้ามาในกลางไลฟ์ขายของนะคะ
ของคุณบังแฝดสายล่องท่องกินนะคะ
กำลังแบบว่า เป็นคนใต้
ใช่แล้วเห็นหน้าตาเขาเหมือนกันอ๋อเป็นแฝด
เป็นแฝดค่ะเป็นแฝดกำลังแบบว่าไลฟ์ขายของกันอยู่
อยู่ก็มีเจ้าตัวเงินตัวทองนะยาวประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง
วิ่งพลวดเข้ามานะคะโอ้ทำเอาแบบวิ่ง
คือวิ่งเอาเป็นหนีคนละที่คนละทางเลย พี่ฝนดูดิ
อยู่นี่จ้า ไลฟ์เหรอ ด้วย
ไลฟ์เหรอขอเข้าไปในไลฟ์ด้วยคนได้ไหมล่ะ
นี่จริงแล้วเขามีที่มาที่ไปนะ ครับ
คือพอเขาตั้งสติได้เขาก็โทรแจ้งกู้ภัยอะนะคะ
ซึ่งกู้ภัยมาปุ๊บเนี่ยบังแฝดเจ้าของร้านก็บอกว่า
เจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยคือเข้ามาขัดจังหวะในไลฟ์ขายของเขาเนี่ย
เขาวิ่งหนีมาจากบ้านข้าง เขาไล่ตีมันมา อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันไปไล่จับลูกไก่แล้วก็กินแบบกินลูกไก่กินลูกแมวของเขา
เขาเลยไล่มามันไม่มีที่ไปมันก็เลยวิ่งพลวดเข้ามาในร้าน
เขาก็เลยเชื่อว่ามันจะนำเงินงำทองเข้ามา ตามชื่อของมันตัวเงินตัวทอง
เขาเรียกอย่างนั้นจริงพี่ฝนเขามีความเชื่ออย่างนั้นจริงว่าตัวเงินตัวทอง

แต่ตัวเงินตัวทองเขามีความเชื่อว่าถ้าเข้าบ้านใครเนี่ยบ้านนั้นอาจจะมีโชคมีลาบ
บางบ้านนะเขาเอาทองนะที่เป็นสร้อยสร้อยคอเอามาห้อยคอมันเลยนะ
นำโชคนำลาบมาให้ไหนบอกซิบ้านเลขที่หลังเนี้ย
ที่นี่ที่เดียวนะครับ อ่าแค่นี้แค่นี้ยังไงก็จับน้องเบาๆหน่อยนะ
ดูสิน้องแบบ จับคอน้องอ้าปากแลบลิ้นเลยอะสงสาร เอาเอาเอาเอาเอา
ทำไมหัวใจเต้นแรงอะ พี่กลัวใช่ไหมพี่ไม่ค่อยชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ อ้าวแปลกดีเหมือนกันมาในไลฟ์สดเลย คุณผู้ชมครับ
อะไรวิ่งมา ไม่มีไม่มีพี่ฝนเดี๋ยวจะได้ชี้ตกใจหมดเลย
เอาเรื่องนี้ครับเรื่องของการเมาไม่ขับเราฝากเอาไว้หลายต่อหลายครั้ง
และแทบจะทุกครั้งจริงเพราะถ้าเมาแล้วขับ
สุดท้ายมันจะเป็นแบบนี้ครับ คือเมาทำไม

เมาไม่ขับหลับข้างทางไปเลย

คือขับมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ย เนี่ย
ออกซ้ายออกขวาแล้วยิ่งฝนตกด้วยคุณดู

สุดท้ายตีโค้งมาแล้วก็นอนแหมะอยู่อย่างนี้
โอ้โหยังเคราะห์ดีอยู่อย่างนะครับ
ที่ตอนที่คุณแบบว่าข้ามไปอีกเลนอีกฝั่งนึง

ไม่งั้นมันเป็นอุบัติเหตุใหญ่ได้เลยนะ

เมาแล้วขับก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะพอ

ค่ะเมาแล้วก็นอนหลับอยู่บ้านดีกว่านะคะ
อะ เรื่องของเรื่องครับอยากให้ติดตามกับทางไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
ไม่ได้มีให้ได้ติดตามเฉพาะในทีวีอย่างเดียว
ในเฟซบุ๊คเราก็มีรวมไปถึงล่าสุด

เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนติดตามกันมากๆนะคะ
ครับไปสแกนกันได้นะก็จะเจอทันที
หรือจะเข้าไปกดติดตามนะฮะ

มาเป็นเพื่อนกับเรานะคะ เพราะว่าเราเหงาค่ะ
ไม่มีเพื่อนเลย คุณผู้ชมครับเดี๋ยว

เดี๋ยวค่ะ
คุณผู้ชมครับยังส่งข้อความไลน์กันมาได้นะ
ทักทายเราก็ดีแต่จะมาร่วมสนุกแล้ว
ก็ตอบให้ถูกกันหน่อยนะครับ เราถาม ไปตั้งแต่ในเบรกที่แล้วนะว่ากับสิ่งที่ ใช่แล้ว ค่ะ
สิ่งที่แบบผมเกือบจะบอกคำตอบไปซะแล้วแต่
ปากผมติดอยู่ตรงนี้โจรขโมยอะไรจากเจ้าของปั๊ม
ค่ะ อะตอบมาให้ถูกแล้วกันผมพูดไปแล้วกละ
และไปดูกันหน่อยนะครับภาพสดเลยฮะคุณโตโน่นี่จ้วงจ้วงจ้วงกำลังไหว้เลย
ตอนนี้อัปเดตนี่เงินบริจาคเท่าไหร่แล้วนะคะ

แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยนะครับอนุโมทนาสาธุ
กับทุกคนที่มาร่วมบริจาคด้วยนะครับ

และตอนนี้ก็กำลังไหว้กลับมาไหว้ข้ามน้ำโขงกลับมาที่ฝั่งไทยครับ
ใช่แล้วค่ะ อ้าว ไปดูกันต่อเลยนะคะ
ความน่ารักของน้อง ความน่ารักของน้อง

พ่อจะสอนการบ้านคุณลูกดูซิว่าเขาจะสอนแบบไหน
ก สะบัดข่าวเด็ก นอ นอ นอ นอ นอ

No.

เอ้าหนูผิดตรง้ไหนอะพ่อ โอยไอ้

พยายามสะกดให้นะแล้วอ่านตามอ่านให้ถูก

ทำท่าให้ดูแล้ว อ่านว่า อ่า
หลับโอ้โหไม่ใช่ไอ้หนูเอาดูใหม่

อ่านว่า ปะโทไอ้หนู สลบ
หนูอย่าแกล้งพ่อสิลูกเอ้ย

นอนอนอน
เป็นความน่ารักของคุณพ่อคุณลูกเอามาให้ดูกันแบบนี้นะครับ
นี่แหละคือคุณพ่อตัวอย่าง
ทำทุกสิ่งอย่างในการสอนการบ้านให้กับคุณลูก
แต่คุณพ่อสักลายแบบไม่น่าเชื่อว่าจะแอ๊บแบ๊วได้ขนาดนี้นะ
แต่ละคนเนี่ยนะเขาตักด้วยความชอบแต่นิสัยใจคอก็อีกแบบนึงนะ
เดี๋ยวไปดูน้องคนนี้นะคะกินข้าวเองเก่งมาก

แต่ว่าถ้าง่วงด้วยแล้วมันต้องกินด้วยอะมันจะต้องทำยังไงอะ

ทำยังไงอะง่วงด้วยกินด้วยอะ

เขาว่ากันว่าข้าวเหนียวคือยานอนหลับชั้นเลิศ

ถ้ากินข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างตอนเที่ยง

บอกว่าลูกค่ำลูกคุณ
คือไม่ต้องแบบวิ่งป้อน กินเองอ่า กินเองไม่ต้องป้อน แต่ว่าหนูง่วงด้วย แม่ แต่ว่าหนูก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อ่า เออ อา Okay. กินเอง ง่วงเอง
ลาภา เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะพี่ฝนนะ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ ค่ะ
มา นะมาเข้าข่าวกันต่อนะคะใครชอบกินผัดผักบุ้งไฟแดงบ้างคะ
นี่ ถ้าผัดผักบุ้งไฟแดงนี่ต้องเป็นยังไง ไฟลุกโชน เลยใช่ไหมอ้าวแต่นี่ทำไมไฟไม่ลุกอะ ซุ่ม ไฟลุกเลย ครับ

มันเป็นยังไงอะ ทำไมมันไม่บึ้มล่ะ
พี่ฝนมาผิดเมนูแล้ว ก็ตอนแรกอะเขาจะทำผัดผักบุ้งไฟแดงใช่ไหม ใช่แล้ว
แต่เนี่ยมันกลายเป็นผัดผักบุ้งไฟดับ
แล้วเอาสุดท้ายกลายเป็นอะไรเป็นแค่ผัก

ลุกแล้วเอากินแบบไหนก็กินแบบนั้นแหละ
เพื่อนบอกว่าไฟดับหรือเปล่ามาช่วยกันดูหน่อย

จริงนะผัดผักบุ้งเนี่ยนะต้องเป็นแบบแก๊สอะ
เออใช่ อาจจะต้องรนจนไฟมันร้อนมากน้ำมันต้องร้อนสุด แก๊สแบบแรง
จนแบบเหมือนมีควันออกมานิดนึงแล้วค่อยเทผักบุ้งลงไป

ใช่ โอ้ เมื่อกี้เนี่ยแทบจะวิ่งกันทั้งหมดเลย
ส่วนใหญ่ใครที่ทำผมรู้จักนะบางคนส่วนใหญ่ที่ทำผัดผักบุ้งไฟแดงเก่ง

ทำไมอะมันไหม้ลั่นคิ้วหมดแล้วครับ
ไหนก็พูดถึงคำว่ากระเป๋ามันเป็นคำตอบพี่
นเอาเพราะฉะนั้นไปดูผู้โชคดีกันเลย
คำตอบในวันนี้ก็คือคำว่ากระเป๋านั่นเองครับ
แล้วค่ะและคนที่ได้ก็คือน้องโอม
เอาไปเลยนะครับสำหรับกิฟวอเชอร์นะฮะ
อัปเดตกันหน่อยคุณโตโน่ตอนนี้ก็ว่ายน้ำกลับมาแล้วนะครับ
แล้วไปดูยอดบริจาคด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
นี่ฮะ ถึงที่ทางฝั่งของไทยพอดีเลยครับ ถึงฝั่งไทยแล้ว
ภาพสดสัญญาณสดเลยนะครับที่เราไปก่อติดมานะฮะ
แล้วก็ยอดบริจาคเนี่ยเห็นเขาบอกว่าล่าสุดประมาณสัก ห้าสิบสี่ล้านได้แล้ว ห้าสิบสี่ล้าน ใช่แล้ว
แล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ทางคุณโตโน่เขาก็เตรียมที่จะขึ้นไปที่
ดื่มนมวัว ดื่มกันแบบสดๆนมจากเต้าเลยโอ้โห

บ
โปรดติดตามตอนต่อไป

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์